เรื่องของการตั้งคันไม่พร้อมในวัยเรียนยังคงเกิดขึ้นนะครับ
มีนักศึกษาสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
เธอตั้งคันโดยที่ที่บ้านไม่รู้เลย
มาพบอีกทีเธอตกเลือดจนเสียชีวิตในห้องน้ำ
พ่อแม่บอกว่าไม่รู้เลยว่าลูกสาวตั้งคันอยู่
แล้วข้างศพไปเจอยาบำรุงสำหรับสตรีหนึ่งขวดนะครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ยาทำแท้งเถื่อนทำให้ตกเลือดออกมานะครับ
เป็นศพนักศึกษาสาวคนหนึ่งหน้าตาดีเลยครับ
อายุสิบเก้าเรียนอยู่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยชื่อดังที่เชียงใหม่

พร้อมกับมีศพเด็กทารกสภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
ตำรวจสพช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เข้าไปตรวจสอบในห้องก็ไปเจอยาบำรุงสำหรับสตรีหนึ่งขวด
พร้อมกับกล่องถูกทิ้งไว้ถังขยะ
รวมทั้งมีซองยาเม็ดอีกจำนวนนึง
ซึ่งคิดว่าน่าจะซื้อมามาทานเอง
วันนี้พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่จากอำเภอฝาง
ไปที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ติดต่อขอรับศพลูกสาวไปที่บ้านเกิด
มาด้วยความโศกเศร้าแล้วก็พูดไปร้องไห้ไป
เปิดเผยทั้งน้ำตาบอกว่าไม่รู้จริงว่าลูกสาวตั้งคัน ครั้งสุดท้ายที่กลับบ้านคือสิ้นปีที่ผ่านมาก็ไม่เห็นว่าจะมีความผิด
ผิดปกติคือท้องก็ไม่ได้โตไม่ได้ใหญ่อะไรนะฮะก็คิดว่าลูกสาวดูอวบอ้วนขึ้นหรือเปล่า

ไปฟังเสียงของครอบครัวนะฮะ อ๋อเป็นทหาร

มันแง้มอยู่สิ่งที่เห็นคือเลือดครับ เต็มไปหมดเลย นะฮะแล้วเห็นร่างของเพื่อนนอนจมกองเลือดอยู่เพื่อนๆก็เลย

แสดงว่าหลายเดือนแล้วแต่ว่าคือถ้าตั้งคันโดยไม่พร้อม
อันนี้มันเป็นปัญหาเบื้องต้นเลยที่เป็นปัญหาหลักนะคะ